คุณผู้ชมคะเช้านี้ค่ะจะพาไปเกาะติดกระแสนะคะ
ตัวแทนน้องมาริยานั่นเองนะคะไปเดินขายาวนู่นเลยค่ะ
ที่ลาสเวกัสคุณเก็บตัวได้กับหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ
ซึ่งเธอค่ะก็ได้รับเลือกให้ร่วมกิจกรรมต่างกับกองประกวดมากมายเลย
ภาพกิจกรรมรวมถึงลุคในแต่ละวันของเธอนะคะ
ที่ถูกปล่อยผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยได้รับการพูดถึงอย่างท่วมท้นทีเดียวค่ะ
ทำให้ได้รับความสนใจจากสื่อต่างชาตินะคะส่งผลให้เธอเนี่ยติดโผอันดับต้น
ทุกสำนักเลยคุณในการชิงมงกุฎนางงามจักรวาลในปีนี้นะคะ
และแน่นอนค่ะคุณคะสำหรับประเทศไทยกับชุดเมฆขลาล่อแก้วนะคะ
มาริยาค่ะสวมใส่เฉิดฉายในครั้งนี้ก็เรียกเสียงกระหึ่มจากกองเชียร์ชาวไทยนะ
ที่ไปร่วมกันรับชมแน่นที่จัดงานเลยค่ะคุณ
ตัวเมฆขลาเองเนี่ยมีไฟออกมาด้วยนะ โอ้นะคะก็มีลูกเล่นกันนิดหน่อยเนาะนะคะ
ถึงชุดประจำชาติของไทยก็ดีมากเช่นเดียวกันค่ะคุณ
จากภาพจะถูกเผยแพร่ไปโซเชียลมีเดียมากมายแล้วนะคะ
ก็ยังได้รับการเปิดเผยจากทีมงานกองประกวดของไทย ว่ามีสื่อต่างๆ แล้วก็แฟนนางงาม มาขอถ่ายรูปสาวมารยาที่สวมใส่ชุดเมขลาล่อแก้วกันเป็นจำนวนมากเลยคุณผู้ชม
เป็นสำนักข่าวที่โด่งดังมากในต่างประเทศนะคะเพราะว่านำเสนอข่าวส่วนมากจะเป็นข่าวบันเทิงของ คนวงการฮอลลีวูดนั่นเองค่ะคุณ สำหรับกระแสโซเชียลฝั่งไทยกันบ้างดีกว่าคุณบอกเลยไม่ต้องพูดถึงนะเสียงชื่นชมค่ะในตัวแทนสาวงามของเราเนี่ยเรียกว่ากระหน่ำทุกช่องทางจริงๆทุกคนนะพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่ารู้สึกขนลุกใช่ค่ะอืม จริงๆของความขลังของชุดแล้วก็ภูมิใจในตัวมาริยามากๆที่นำเสนอ
ส่วนรอบตัดสินจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
ตรงกับช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนของบ้านเรา
ช่วงเช้า ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาติดตามกันได้นะคะ
โดยเฉพาะอันนี้ขอเน้นจริงอันนี้คือคนไทยทำได้

แล้วก็พูดถึงนิดนึงนะคะ
นอกจากที่จะได้สมพงษ์สัมภาษณ์เป็นแค่สี่สาวงามเป็นหนึ่งในสี่สาวงามแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ได้รับนะเลือกให้เป็นถ่ายชุดว่ายน้ำด้วยนะคะ

ก็ถือว่ามาริยาทำได้ดีในเวทีระดับโลกแบบนี้ด้วยถือว่า
สร้างกระแสให้กับประเทศไทยได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
หลายคนเนี่ยเก่งเอาไว้เลยโดยเฉพาะนางงามไทยบอกว่าอยากจะให้มีประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
รวมไปถึงได้รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมไปด้วยนะคะ
อันนี้ชาวไทยหวังยังไม่ได้นะแต่เชื่อว่ามาริยาคงจะทำได้
อย่างปีก่อนเรามีแฮสแท็กมาว่างดทานหวานเพราะน้ำตาลแพงมาก

งงทุกคนจะงงมากเพราะว่าเหมาะสมมาก

รอเชียร์กันต่อไปนะคะสำหรับสาวไทยคนนี้
มาริยาภูลเลิศลาบนะคะ